หน้าตาสวยมากมี

ไม่เห็นมีเลยสักคน

เห็นมีแต่แกล้ง

หรือไทยแล้วเหลือทน
ต้องยอมที่กาย
แลกกับความจน

ก็เพราะคนกรุงเทพหลวง
แม่กำลังเพลินทีเดียว
จบซะแล้วนะฮะ เป็นยังไงล่ะ
กรุงเทพ ร้องได้ไหมเล่า ได้เอง มั่นใจไหมเล่าพา
ว่าร้องถูกหมดทุกคำมัน มั่นใจแล้วพ่อมึง พอพูดอย่างนี้ปุ๊บพี่เทพ
ต้องหันมาเลยว่า บ้า ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหม

ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ
อีกเพลงเดียวเท่านั้นนะครับความฝันก็จะสำเร็จ
เป้าหมายเงินทุนสู้ชีวิตที่ขอไว้หกหมื่นบาท

สำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณพานะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่สามมูล
ค่าสี่หมื่นบาทคุณพาร้อง

สี่หมื่นบาท
เป็นของคุณพาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากบทเพลงของคุณสุนารีราชศรีมา
สุดท้ายที่กรุงเทพ

พี่พาเป็นอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
ดีใจจนบอกไม่ถูก

ในใจเราคืออะไรอยู่คะตอนนี้

เอาความดีใจนี่แหละครับอัดฉีดเข้าไปครับ
ไล่ความซึมเศร้าอะไรที่มันอยู่ในร่างออกไปให้หมดฮะ
ขับไล่ให้มันแทนที่ไปด้วยความสุข

มีความสุขจ้ะ นะฮะ
คุณพาจะได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้

จำความรู้สึกที่มีความสุขตรงนี้เอาไว้ให้ได้

จำมันให้ได้และเอามาใช้

มีแต่ไม่ไม่ถึงได้ขึ้นมาอยู่บนนี้

ถ้าเพลงไหนขึ้นมาแล้วก็ปังเพลงเนี้ย มันไม่โดนกูว่า
คุณพามาออกรายการร้องได้ให้ร้านของเราเนี่ย

เอาตั้งแต่แฟนคุณพาเลยคุณเทพ

ไหมหรือว่าอย่าไปเลยหรือว่าไปเลย

บอกได้บอกงี้ ถามเลยคราวนี้แบบว่าเราดูเรื่อยเลย
เพลงนี้เราร้องได้ไหม ได้อย่างนี้ อ่า แล้วทีนี้ใครเป็นคนสมัครมาให้พี่พาคะ
หลาน ทำไม่เป็นแล้ว แล้วก็น้องๆที่ออมสินเขาทำให้ หลานสมัครมาให้
พอรู้ว่าจะได้มานี่สามีดีใจไหมลูกเลิกดีใจไหม เป็นไงกันบ้าง
ลูกไม่ได้บอก ไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอกลูก แล้วสามีอะพี่เทพอะ
รู้รู้กันสองคน บอกว่า เราจะไปไปถูกหรือแม่มึง อ่าแล้วพี่เทพว่าไง
ว่างี้ ตอนที่เขาติดติดตามตอนที่เขาโทรเนอะ
ว่าเราร้องได้ให้ล้านแล้ว เราก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกว่าเป็นไร
บอกงี้ บอกเขาโทรมาหากูแล้วเขาโทรมาหากูแล้วบอกงี้
ได้ไปแน่จากคนดูมาถึงคนแข่งรู้สึกยังไงคะพี่พา
เหมือนกันไหมเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมเวลาเรานั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน
กลับมายืนตรงนี้ ลุ้นกว่า ลุ้นกว่านะ ลุ้นกว่า เคยไหมเวลานั่งดูทีวีแล้วแบบ
เอ้ยทำไมร้องผิดแล้วอย่างนี้ เคยไหม เคยโอ้โหมันร้องอย่างนี้เพลงนี้
ถ้ากูไปนะถ้าเปิดที่เพลงนี้กูนั่งเงี้ยโอ้โหเพลงนี้กูร้องได้เนี่ย
แล้วเวลามา แล้วก็ตีกันสองคนก็แฟนนั่นแหละ แล้วเวลามาจริง ๆ แล้วเป็นไง
ตื่นเต้นนี่ ตีไม่ออก ตีไม่ออก รู้สึกตื่นเต้น
จ๋าป้าแหวว เชียร์ลำวงทำไง เชียร์ลำวงด้วยนะ
ลาบวชนาคขึ้นไปเชียร์บนเวทีนะเนี่ย ต้องต้องต้องทำยังไงเวลา

หมู่บ้านเหล่านี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อเลยเอง
แสดงว่าไม่ธรรม
ดา นะคุณพาน

นี้พอนะฮะไอ้ด้านอื่นอย่า
มีมาเลย เอา
ละตอนนี้มาถึง
เพลงที่ต้องการเสียทีนะครับ

แล้ว พร้อมกับตัวช่วยยัง

อินโทร มา

ฟังจากปากคุณพาแล้วน่าจะมีปัญหาทีเดียว

เกินกว่าความที่จะเสี่ยงร้องโดยไม่มีตัวช่วย

กลับไปอยู่กับคุณแม่ไหมสี่หมื่น ไม่พอ ต้อง ยัง ยังอีกสอง

เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ต่อ เป็นปัญหาเป็นปัญหาคือร้องได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลือกสู้ต่อแล้วร้องผิด
ที่มีเหลือสองหมื่นแต่ถ้าคิดในทางที่ดีเปิดมาแล้วเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยได้หกหมื่นเลย
หรือได้ฟังเพลงต้นฉบับ ก็ยังดี ผมจะถามทีละอย่าง เอาว่าสู้หรือหยุดก่อน
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาท คุณพาครับคุณพาจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ ครับ สู้ จ้า เอาละ

เลือกไปแล้วคือแผ่นที่ห้ากับแผ่นที่หกนะครับตอนนี้แผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แผ่นไหนครับ

ไม่ใช่โทรหาคนรู้จักแน่นอน

แผ่นที่สองคือเปลี่ยนเพลง
ทีนี้ก็จะเหลือข้ามเพลงนี้ไปเลยกับได้ฟังเพลงต้นฉบับ

คุณพาเลือกแผ่นที่สามคือได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ

หนุ่มเหลมาเลเหลตาหาน้อง

หนุ่มหล่อมาเลเลตา
เสนอข้าวของเงินทองมาให้
วันก่อนนายหัวดูตัวและชอบ
จะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่
แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ

มีสมาธิเยอะนะครับคุณพาเพราะเพลงนี้
เพลงสุดท้ายที่จะต้องลุ้นกันแล้วนะครับ
หมื่นบาทจะเป็นของคุณพาได้กลับไปอยู่กับคุณแม่ที่กำแพงเพชรนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนู
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
พี่หมานพี่หมูพอชูพอช่วง

หนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ
หนุ่มหล่อมาเลเลตาหาน้อง
เสนอข้าวของเงินทองมา
ให้ ก่อนมัน
และชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่
แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ
มีเสียหลายลายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต
น้ำใสหาดสวยเสด็จ เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน
หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น
ปะการังสวยหินงามทรายขาวอ่าวไทยแล้วนั้น
เสียเงินนะว่าอ่อนทุกวัน แต่ฉันไม่ไปกับใครสักที
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่
ก่อนดูหัว ท่านจะใหญ่ ไป
ลูกทุ่งสู้ชีวิต